ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

วันละห้าตัวตามที่คุณชูวิทย์บอกไปแล้วนะคะ

ใครยังไม่มีเราเป็นเพื่อนนะคะเข้าไปที่บัญชีชื่ออย่างเป็นทางการ
หรือว่า Official Account พิมพ์ไทยรัฐภาษาอังกฤษตามที่เห็นที่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อน

แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กตีแสกหน้าด้วย
ข้อความไหนถูกใจก็รับไปเลยเสื้อนะคะ

ติดตามผู้โชคดีได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ไทยรัฐทีวีนะคะ

ไปพบกับประธานาธิบดีสหรัฐ

ก็ไปหารือกัน

ออฟฟิศรูปไข่
ที่ธรรมเนียบขาวไว้

ถ้าไปบอกวอร์ชิงตันเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นรัฐวอร์ชิงตัน

ความสัมพันธ์ของระหว่างไทยกับสหรัฐ

โดยมีร่ามแปลเป็นภาษาอังกฤษ
นามของนายกรัฐมนตรีประเทศไทย

เป็นเกียรติพบกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์เหตุการณ์ต่าง
ก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับพายุเฮลิเคน
แต่นี่เดี๋ยวต้องพูดเรื่องเวกัสกันหน่อยนะคุณมิ้น

คือเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลแล้วล่ะ
แต่ว่ายอดตัวเลขยังไม่นิ่งเพราะเกิดมาตั้ง
แต่กลางวันที่นู่นเป็นกลางคืนใช่ไหม นะฮะ ก็ ยอด วันนี้ไหลไปที่ ห้าสิบเก้า คนที่เสียชีวิตนะฮะ เอาละครับทีนี้ก็พูดถึงท่านประยุทธ์ต่อ ใช่ค่ะกลาง คืนวัน อาทิตย์ ห้าสิบเก้า ผู้เสียชีวิตนะคะอืม

พูดถึงเรื่องของภัยคุกคามต่าง
ที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ยาวนานสองร้อยปี
ค่ะนะครับอ่าชื่นชมสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ก็คือท่านภรรยาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป
และลูกสาวนะครับในความร่วมมือทุกระดับ
ผู้ด้อยโอกาสต่าง
โดยท่านประธานธิบดีทรัมป์ตอบว่า
พูดถึงความสัมพันธ์ทางการค้า

อันนี้เนี่ย American First หรือเปล่าคุณมิ้น อืม

อเมริกันเฟิร์สก็คือนโยบาย

ผมก็คงจะพูดให้ฟังว่าเขาบอกว่า

อันนี้มีความหมายว่าอะไรก็ต้องขอให้อเมริกันก่อน

ถ้าเกิดต่อลองกันด้วยผลประโยชน์นะ
ต่อลองกันด้วยสิ่งต่างก็ต้องอเมริกันต้องมาก่อน

อันนี้ก็คือสิ่งที่ประธานธิบดีโดนัลด์ทรัมป์

การซื้อขายอาวุธมีไหมอืม

อเมริกาก็หยุดขายอาวุธให้กับไทยมาตั้งแต่

มีแต่เรื่องอาวุธที่จะต้องซื้อใช่ไหม

ยุทธโปรกรณ์อยู่อย่างเดียว
จริงสำคัญน่าจะเป็นเรื่องการค้าซะมากกว่าไหม

ท่านประยุทธ์ก็มีคุยกันเรื่องการค้านะนะฮะ

เขาก็มีทั้งที่จะขึ้นภาษีพวกสินค้านำเข้าต่าง

สหรัฐให้การต้อนรับให้เกียรติเรา

พูดกับประธานธิบดีสหรัฐว่า
เราจะเดินตามหลักการประชาธิปไตย

ถ้าจำไม่ผิดตอนที่นายกอยู่เมืองไทย

แหมคุณก็จำอะไรแม่นซะอย่างนั้น

เดี๋ยวนะถ้าแปลว่าให้คำมั่นสัญญากับต่างประเทศ

หลังจากที่เงียบไปสองสามปี

เก่าก็คงจะถึงวัยที่พอแล้ว
ก็ส่งถ่ายไปให้รุ่นลูก

คุณบรรหารก็ไปแล้วก็มีคุณท็อป

ก็รอว่ามีการประชงประชุมให้
พักการเมืองต่างเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ประชุมนะครับ
ท่านผู้ชมครับประชุมไม่ได้เพราะเขาอยู่ในช่วงที่เขาห้ามประชุมไม่ได้
การประชุมก็ไม่มีการประชุมแต่ว่าก็วางตัวไว้อย่างนั้น
สองในพักของชาติไทยเองก็มี
คุณจองชัยคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลก็ให้ลูก
คุณเสมอกันเที่ยงธรรมพาราดรปริศนานันทกุล

คุณวันอยู่บำรุงที่เมื่อวานมีข่าวไง

ข่าวว่าไปคนเขาไปเอาสติ๊กเกอร์
คือคนมีคุณลุงขายดองเขาชื่นชอบ
วันงานส่วนตัวก็ไปขอสติ๊กเกอร์มาแปะเอาไว้ที่ร้านทีเนี้ย

ก็มีกลุ่มคนที่เขาไม่ได้ชื่นชอบในตัวคุณวันสักเท่าไหร่
ก็เหมือนมาข่มขู่คุณลุงคนนี้ว่าแบบ
เป็นลูกน้องไอ้วันเหรอพูดจาแบบนี้
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่เอาสติ๊กเกอร์ออกเนี่ยร้านพังแน่
แล้วก็มาข่มขู่ โอ้โหอย่างนี้จะยอมได้เหรอ?
คุณลุงเครียดจนถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกหัวใจหยุดเต้น
นี่คือเข้าโรงพยาบาลเลย
คุณวันไม่ได้คุณวันอยู่บำรุงเนี่ย
ใจถึง พึ่งได้ นโยบายเขาอย่างนั้น นะฮะก็จะ อืมอืมนโยบาย
คงจะเป็นคนที่ จากการเรื่องการเมือง

เพราะว่าคงจะเป็นทายาททางการเมือง

แล้วก็ยังบอกย้ำไว้ด้วยบอกไอ้ที่ไปบอกไปว่าผมว่า
พ่อลูกใครอันนี้ไม่จริง
คุณวันยืนยันว่าเขารู้ว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่เขา

ไม่ต้องไปถามใครหรอกว่ารู้ไหมว่านี่ลูกใคร
แหมผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันหน่อยนะ

แล้วก็ไปบอกเขาเขาพูดก็ไปยัดเยียดแหละนะ

ประกาศไว้ตรงนี้เลยนะว่าคุณวันอยู่บำรุงเขาไม่เคยพูด
เพราะฉะนั้นอย่าไปให้ร้ายไปใส่ร้าย
ตอนนี้เขาบอกว่าไอ้ที่เรื่องในอดีตมันตอนหนุ่ม

โตขึ้นแล้วผมก็กลับเนื้อกลับตัว
คือคนเราเนี่ยลูกผู้ชายเขาบอกชั่วเจ็ดที

แต่ว่าต้องมีโอกาสให้โอกาสกันบ้างคนเราจะไม่มีให้โอกาสเลยเนี่ยมันก็เกินไปนะครับ
นี่คือรุ่นใหม่ของวงการเมืองไทยซึ่งผมคิดว่า
ถ้าปีหกหนึ่งมีการเมืองเนี่ย ผมว่าก็ดีกับทางสื่อเรานะ
จะได้มีอะไรที่จะ ใหม่บ้าง ใหม่บ้าง
นี่ฟังจากผลสำรวจประชาชนเขาก็พูดกันเขามองกันนะคะว่าถ้ามีการเลือกตั้งจริงแล้วเนี่ย
มันน่าจะเกิดการล้างบางล้างบางที่นี้คือคนอาจจะไม่เอานักการเมืองเก่าแล้ว
เอาหน้าใหม่เลยคืออยากเห็นอะไรที่ใหม่ไปเลย
อย่างนี้แสดงว่าคนเก่าเขาไม่เอาแล้วใช่ไหม?
อันนี้เขาคาดการณ์กันเอาไว้เฉยว่าคนน่าจะเบื่อแล้ว
สุเทพเอาไหมสุเทพเขาก็มีลูก

เขาบอกเขาไม่เล่นเขาจะไม่ยุ่งการเมืองแล้วตกลง เขาจะตั้งพรรคไหมอะ ไม่เอาแล้ว ไม่ไม่ไม่

ตอนนี้เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับนะฮะ
เราไปถึงยุคใหม่ได้ไหมทางการเมือง

คนเก่าก็เอาไปเลี้ยงหลานพอแล้วล่ะ

เพราะไอ้นักการเมืองเราเนี่ยมันไม่มีอายุไม่มีเกษียณนะ
บางคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังเล่นอยู่

ก็เป็นอาชีพเดียวที่ไม่มีเกษียณอายุ
ดังนั้นหลังเนี่ยเว้นไปสามปีบางคนก็อาจจะ

อาจจะติดใจในการพักผ่อน
ส่งต่อให้คนรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ออกมา

เพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันกับโดนัลดทรัมป์แล้ว
บอกว่าเดินตามรถแมพปีหก

ส่วนเบรกหน้าเราก็ต้องคุยเรื่องเวกัสกันหน่อย
เพราะว่าถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
แล้วก็เป็นการกราดยิงที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา

คุณมิ้นเคยไป ประเทศสหรัฐอเมริกาเคยไปเมืองเวกัสไหม?

เพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่นะครับ
คือประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดเนี่ยห้าสิบรัฐใช่ไหม ค่ะ
พูดง่ายว่าคนไทยเนี่ยก็คงรู้จักดีนะครับ
อยู่ที่มนรัฐเน วาด้า นะครับเนวาด้า เนวา ดา
เรียนแบบยังไงครับก็ไปถึงที่หมาเกาเนี่ยโอ้โหมีคาซิโนต่าง

เป็นต้นตำรับเลยครับเริ่มแรกก็คือปี๑๙

โอ้โหไฟโล่งทั้งเมืองเลยมองเห็นแต่ไกลเลย
ที่มีระยะทาง สี่จุดห้า ไมล์นะครับ สี่จุดห้า ไมล์คือระยะของถนนเส้นนี้
ขนาดใหญ่มากมายฮะระยะทางกว่า สี่จุดห้า
ใหม่โรงแรมต่างคุณมิ้นรู้ไหมครับว่าใหญ่ขนาดไหน
เท่าใช้โรงแรมมาตรฐานไหมคะ โอ้โหห้าพันห้อง
โรงแรมขนาด ห้า พันห้องนะครับต่อ ต่อ หนึ่งที่เหรอคะ
หนึ่งในโรงแรมนั้นสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่นอยู่ที่อเมริกาเนี่ย
เซอร์คัสนะเซอร์คัส
โรงแรมนี้มี สามพัน ห้องครับนะ สามพัน ห้องนะครับ
แต่ต่อมาอเมริกาเนี่ยคือสร้างอะไรแล้วจะต้องให้ถึงใจนะ
เห็นว่าเก่าแล้วระเบิดทิ้งเลย

ทุบแบบเมืองไทยคือตึกไหนไม่ชอบใจก็ระเบิดทิ้งเลย

คอนเซ็ปต์ใหม่เนี่ยของเวกัสเนี่ยก็มีหนึ่งในโรงแรมนี้ฮะ

มันดาเลครับ อืมมันดาเลเบ

จะบอกไปเดี๋ยวคุณมิ้นจะตกใจ

ทั้งหมดเนี่ยห้าพันกว่าห้อง ห้าพันสองร้อยใช่ไหม
ค่ะ ห้าพันสองร้อย ห้องคือโรงแรมมันเดเลเบ ที่เกิดเหตุนะฮะอยู่ชั้น สามสิบสอง นะครับ
นายสตีเฟ่นแพทดอกเป็นคนในมลรัฐเนวาด้า
มีอาชีพเป็นนักบัญชีวัยเกษียณแล้วอายุหกสิบสี่ปี

และได้ขึ้นไปที่ชั้น สามสิบสอง ของโรงแรมมันเดเลเบที่ทาวเวอร์หนึ่ง
ชั้นสามสิบสองทุบกระจกโรงแรมที่เป็นหน้าต่างทุบและเอาปืนกล
ซึ่งพกไปทั้งหมดเนี่ยสิบหกกระบอก
กระบอกฮะกราดยิงลงมาในขณะที่มีคอนเสิร์ตของใครเจสัน
อัลดีน อ่าเจสันอัลดีนเป็นนักร้องคันทรี คันทรี

เพลงคันทรี่ท่านผู้ชมครับก็เหมือนเพลงลูกทุ่งบ้านเราล่ะครับ
ก็เพลงลูกทุ่งแหละครับถ้าเป็นคันทรี่ก็เพลงลูกทุ่งเพลงคาวบอย
นะครับก็ปรากฏว่าในขณะนั้นมีคอนเสิร์ตของเจสันซึ่งมีผู้คนมาชมกันเป็นพันพันคน
เทศกาลดนตรีใช่ไหม อ่ารูทอะไรนะ ใช่ค่ะ
พื้นที่จัดก็คือบริเวณนี้ ใช่ค่ะ นะครับดังนั้นอยู่ที่ชั้น สามสิบสองเนี่ยมองลงมานี่เห็นเลยครับ
เห็นพื้นที่ที่จะจัดคอนเสิร์ตชัดเจนฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี่ย่อมมีไฟย่อมมีแสงสว่างนะฮะ
มีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตกี่คนครับ
ตอนนี้รายงานอยู่ที่ ห้าสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บใน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน

ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดที่อเมริกาครั้งนี้ถือว่า
ร้ายแรงที่สุด นะฮะล่าสุดเกิดที่รัฐฟลอริดา ใช่ค่ะ ฟลอริดา
ที่เมืองออแลนโดในไนท์คลับ
ท่านผู้ชมคงสงสัยครับว่าเอ๊ะประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ก่อนหน้านั้นก็ยิงกันในคนเกาหลี

อยู่ก็เป็นคนลูกครึ่งเกาหลีเอาปืนเข้าไป

แม้กระทั่งในโรงเรียนปฐม
โรงเรียนประถมที่เป็นเด็กวัยรุ่นสองคน

ตายกันสิบกว่าคนหรือก่อนหน้านั้นหรือแม้กระทั่งสมัยผมเนี่ย
ไปเรียนหนังสืออยู่ที่สหรัฐอเมริกา ก็ มีอยู่แล้วครับ ก็มีเหรอ คะ
กว่าปีก่อนนั้นคือประเทศสหรัฐอยู่อยู่นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่
ไม่ใช่ผมนะฮะในข่าวก็เข้าไปในร้านแฮมเบอร์เกอร์ก็ไล่ยิง
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
คนตั้งคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ควรจะควบคุมอาวุธปืนไหม
เรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้
เป็นนโยบายชูโรงของสมัยประธานาธิบดีคนก่อนก็คือบารักโอบามา
เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากเรื่องนี้คือพยายามที่จะดันพระราชบัญญัติ
ในการ เข้มงวดการถือครองอาวุธปืนการซื้อปืนตลอด
คือพยายามจะดันตลอดแต่ไม่ผ่านสักที
มันมีกฎหมายซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกามี ห้าสิบ รัฐ
ก็มีแต่ละรัฐมีกฎหมายเป็นของตัวเอง
ถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนในรัฐนั้นนะครับ
โดยเปิดเผยเลยเสียบอยู่ที่เอว
เขาให้สองที่นะให้ไว้ที่เอวกับไว้ที่ใต้รักแร้
ที่เป็นสายสะพายใช่ไหม ใช่ครับ
เขาบอกว่าพกปืนอย่างเปิดเผยเลยไม่จำเป็นต้องปิด
เพราะว่าโดยเฉพาะรัฐเช่นตัวอย่างรัฐเท็กซัส
เขาบอกเท็กซัสอากาศร้อนก็ไปปิดไว้ที่ไหนมันก็แค่ผ้าปิดเท่านั้นเอง
ถ้าปิดไปก็ยิ่งไม่เห็นใหญ่เปิดเผยเลยพกปืนอย่างเปิดเผย
คนจะได้รู้ว่าคนไหนมีปืนบ้างครับ
ทีนี้ปรากฏว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมีประชากรอยู่สามร้อยกว่าคน

กว่าล้านคนเนี่ยเขาบอกว่ามีปืนอยู่เนี่ย
คุณมิ้นฟังแล้วอาจจะตกใจเขาบอกว่าเกือบร้อยล้านกระบอก

คือพูดง่ายว่าถ้าคิดเป็นคนเนี่ย
ทุก๑๐คนมีคนพกปืนมีคนมีปืน๘คน

เพราะว่าเป็นสถิติคือบางคนอาจจะมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอก

อาจจะมีห้ากระบอกสิบกระบอกเพราะเขาสะสมนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าสมาคมเนี่ยของฝั่งที่สนับสนุนให้มีปืนเนี่ย
เขาบอกว่าฝั่งนี้แหมเขามีความรวมตัวกันอย่างมั่นคง
เขาบอกว่าสมาคมนี้มีกำลังภายในเยอะครับ

คือเป็นนักล็อบบี้ที่ไม่ให้พระราชมัญญัติเกี่ยวกับการควบคุม
การถือครองอาวุธปืนการซื้ออาวุธปืนเนี่ยผ่าน
ผ่านสภาทั้งสองสภาแล้วก็ออกมาเป็นกฎหมาย

คือหมายความว่าเขาเห็นด้วยว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ

สิทธิเสรีภาพในการปกป้องตัวเองนะครับ

เป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ที่จะพกปืนและมีปืนไว้เฝ้าทรัพย์สินของตัวเองได้

การที่ให้ประชาชนมีเสรีภาพในการพกปืนเนี่ย
จะช่วยลดเหตุการณ์กราดยิงแบบนี้ที่จะเกิดขึ้น
เพราะว่าการที่ทุกคนสามารถมีปืนได้
ก็ดีกว่าการที่คนกลุ่มเดียวสามารถมีปืนได้
คืออย่างน้อยถ้ามีมาก็ยิงสู้กันได้
ถูกต้องนั่นก็คือ

มีคนเห็นว่าปืนสามารถที่จะซื้อได้
รู้สึกว่าจะมีอยู่ สามสิบเอ็ด รัฐ
ส่วนที่มันเด็ดขาดบอกว่าไม่เอา
ไม่เอาปืนเนี่ยรู้สึกว่ามีหกรัฐเอง
นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะก้ำกึ่งอยู่
เป็นเมืองที่เป็นเซ็นเตอร์ของผู้ที่
ลักเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ
เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นสองเพศ

เป็นเมืองหลวงโลกของเกย์

เพราะว่าปืนเนี่ยเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์กราดยิงแบบนี้

โอ้โหนี่ยังไม่รวมระเบิดที่เจอ
ไม่รวมแอมโมเนียมไนเตรททำระเบิดในรถ
ไม่รวมกระสุนปืนกลอีกไม่รู้กี่พันพันนะ

เหตุการณ์ยิงกลาดที่เขาเรียกว่าการฆาตกรรมหมู่เนี่ย

บางคนคนตกงานเพราะประเทศสหรัฐอเมริกา
คือถ้าคนตกงานคือหมดอนาคตเลยครับ
ตกงานหมายความว่าไม่มีรายได้

ไม่มีบัตรอะไรสวัสดิการแห่งรัฐ
แบบประเทศไทยนะไม่มีให้ครับ

มีคนทำงานพนักงานปรายศนีย์อยู่คนหนึ่ง

ส่งอะไรผิดเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าโดนไล่ออก
ไล่ออกของอเมริกานี่คือไล่เอาง่ายเลยครับ

ไม่มีว่าจะต้องไปแจ้งล่วงหน้าเดือนหนึ่งสองเดือน
แบบไทยเอานะฮะ ไม่มีออกเลยออกเลยก็คิดมากครับไม่ทันบนไม่อะไรทั้งสิ้น
วันดีคืนดีกลับไปบ้านเอาปืนเข้ามา
แล้วก็พกขึ้นไปที่บริษัทที่สำนักงานแล้วก็กราดยิงเพื่อร่วมงานฮะ

เอาปืนเข้าไปไล่ยิงเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าสังคมของอเมริกาเนี่ย
สังคมอเมริกานี่เป็นสังคมเดียวเหตุที่ผมพูดอย่างนั้นคำว่าเดียวเนี่ย
ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะฮะอินดี้อะไรนะ
ที่นั่นพออายุสิบแปดปุ๊บเนี่ยเขาไล่ออกจากบ้านเลย

ออกไปจากบ้านไปออกไปหากินเองออกไปทำงานออกไปเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
อายุสิบแปดออกไปแล้วแต่ของประเทศไทยนั้นอายุสามสิบเนี่ยเวลาแต่งงานแม่ยังไปดูเลยว่า

ใช่บางทีอยู่บ้านเดียวกับพ่อแม่ด้วยซ้ำแต่งงานแล้วก็ มีถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเราแตกต่างกันกับสังคมของแมนเราไม่มีทางเกิดเหตุการณ์
ฆาตกรรมหมู่นี้ในสังคมไทยเพราะว่าในสังคมไทยเป็นสังคมหมู่
สังคมหมู่ที่มีป้ามีน้ามีพี่มีญาติยังมีการหยิบยืมเงินได้
ตกงานยังไปนอนอยู่ได้นะครับอาศัยอยู่หาช่องทางแต่อเมริกานั้นเลิกคิดครับ
สังคมเดี่ยวนั่นหมายความว่าคุณต้องพึ่งตัวเองตั้งแต่คุณอายุสิบแปด สิบเก้าไป
ทุกอย่างคุณพึ่งตัวเองหมดเพราะว่าเป็นสังคมเดี่ยวเป็นสังคมที่อยู่กัน
ในหมู่ในกลุ่มในคนที่ค่อนข้างที่จะมีจำนวนสมาชิกน้อย
ดังนั้นแตกต่างกับไทยดังนั้นการที่คนของอเมริกาก็จะคิดมาก
มันไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่พึ่งเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
จึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแปลกฮะเหตุการณ์ที่เกิดอเมริกา

ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าจำได้สถิติที่โอบามาเคยทำ
เขาบอกว่าคนอเมริกันเสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงแบบนี้
มากกว่าก่อการร้ายซะอีก คือมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
แต่เขายืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ก่อการร้าย
แม้ว่านายสตีเฟ่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ เดือน
ใช่และไอซิสเองก็ออกมากล่าวอ้างบอกว่าเนี่ยเป็นผลงานของเขา
แต่จริงแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็สืบสวนเบื้องต้นแล้วว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายคือตัดประเด็นนี้ทิ้งไป
แต่ว่ายังคงสืบหาแรงจูงใจอยู่ว่าเกิดจากอะไร
โอเคให้ผู้ชมอัปเดตในเรื่องนี้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อ
ชูว
ตีแสกหน้า อัปเดตข่าวกันไปแล้วสำหรับกรณี ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ครับ
ก็นั่นเป็นเรื่องไกลตัว นะเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ค่ะ
ทีนี้มีคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือเฉพาะอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยคุณมิ้น
อย่างกรุงเทพเนี่ยเขาเริ่มร้องเรียนมาที่ผม

เพราะว่าวิถีชีวิตของคนกรุงเทพนี้เริ่มเปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับ
จากคนที่เคยอยู่บ้านหลังใหญ่นะครับก็อยู่เล็กลงมาเล็กลงมา
จนหลังเนี่ยคุณมิ้นครับคันจะอยู่ไกลการจราจรก็ติดขัดสาหัส
เขาบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่รถติดอันดับหนึ่งของโลก

แล้วก็เลยจะต้องตัดสินใจซื้อคอนโดรังหนู
รังนกกระจอกล่ะครับท่านผู้ชมครับที่จะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ท่านก็คงโชคดีครับเพราะว่าท่านอยู่ในที่ที่มีอากาศ
แต่ถ้าเกิดอยู่ที่กรุงเทพกอทมเมืองฟ้าอมรเนี่ย
ก็จะต้องอยู่คอนโดฮะเพราะว่าอะไรครับ

เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าบ้างอะไรบ้าง

ก็อาศัยอยู่ในคอนโดที่อยู่ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน
ซึ่งคอนโดต่างเหล่านี้คุณมิ้นว่าใหญ่สักเท่าไห

ยี่สิบสองตารางเมตร
ตารางเมตรเนี่ยคงจะหน้าคงจะประมาณสี่เมตร

สี่หก ยี่สิบสี่ ประมาณนี้
คือพูดง่ายว่าห้องนึงเล็กมากครับ

ท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่คอนโดกรุณาฟังผมเสียนิดหนึ่ง

ที่เป็นประโยชน์ก็เพราะว่าเรื่องนี้มีคนร้องเรียนมา
โดต่างเหล่านี้เวลาที่จะโอนเนี่ย

ซึ่งค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะคิดเป็นต่ออะไรครับ

สมมุติว่าคุณอยู่ยี่สิบสองตารางเมตรเนี่ย
เขาบอกว่าเขาคิดตารางเมตรหนึ่งสามสิบบาท
๓๔๒บาท
บาทแล้วที่ว่าจะต้องจ่ายต่อเดือน

คุณมิ้นทราบไหมครับว่าค่าส่วนกลางเอาไปจ่ายอะไรบ้าง

ส่วนกลางถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นพวกดูแลลานจอดรถบ้าง
หรือว่าพวกส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันอย่างสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ป่ะคะ อ่าถูกต้องครับ

ถูกต้องครับก็หมายความว่าจะต้องไปดูแลทางเดิน
ทำความสะอาดแม่บ้านยามรักษาความปลอดภัย

ลิฟต์ถูกไหมครับปั๊มน้ำอะไรต่าง
ทีนี้เขายังมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ

ตอนแรกเลยห้าหมื่นบาทสามหมื่นบาท
เอาเป็นเงินกองทุนเพื่ออะไรครับ
เพื่อเอาดอกผลของเงินกองทุนมาใช้
ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาเก็บไว้ทีนึงเลยนะ

ส่วนอันนี้เป็นที่คิดไปต่อเดือน
ซึ่งเขาจะเก็บล่วงหน้าอาจจะเป็นปีนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณโอนไปเดือนตุลา
ปีนี้เขาก็จะเก็บไปถึงตุลาปี สองพันห้าร้อย
ก็เก็บไปทีเดียวสิบสองเดือนเลย
ส่วนเงินกองทุนนั้นเก็บครั้งเดียวก็อาจจะตกลงกัน
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับอาจจะห้าหมื่นบาท
ถ้าถูกหน่อยก็ที่คอนโดเล็กหน่อยก็อาจจะสามหมื่นบาท
ถ้าคอนโดใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นแสนนึง
ซึ่งเงินกองทุนนี้เขาก็บอกว่าเขาจะไปเก็บไว้

ใช้ในเรื่องต่างที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนกลาง
เช่นการจะปรับปรุง
จากการทาสีใหม่จะเปลี่ยนท่อใหม่
แต่หลังมันไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าการที่จะเก็บใด
ก็แล้วแต่ในกฎหมายนิติบุคคลหรือกฎหมายคอนโด
เขามีระบุไว้ว่าจะต้องมีการประชุมกัน
ทีนี้พอประชุมกันเนี่ยคนที่อยู่อาศัยนั่นก็ติดธุระ
ไม่ได้ไปประชุมกันบ้างไม่ได้สนใจบ้าง
นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นก็เป็นนิติบุคคลหลอก
ที่บริษัทคอนโดต่างเหล่านั้นตั้งตัวแทนนอมินี
แม้กระทั่งบริษัทในเครือของตัวเองเข้าไปไว้
และได้โอกาสนะครับในการเรียกเก็บเงิน
หลังนี่คุณมิ้นตกใจนะเขาเลยมีอะไรรู้ไหม
ค่ะ เขาเรียกมีการเรียกเก็บเพิ่มเนี่ย
คุณรู้ไหมเขาเรียกเก็บเพิ่มอะไร เพิ่มอะไรคะ?
เวลาที่เราโอนคอนโดเขาก็มีติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อย
ติดที่ทางเข้าติดที่จอดรถติดที่ล็อบบี้ติดที่ทางเดิน
เห็นว่าเรามีความปลอดภัยโฆษณาก็มี
แต่พอเราไปอยู่เนี่ยตามบินเนี่ยเขาเขียนว่า
เดี๋ยวสิมันอยู่ในคุณสมบัติของคอนโด
ที่เราซื้อจ่ายค่าคอนโดไปไม่ใช่เหรอคะ?
แต่พออยู่ไปสามสี่ปีอีอยากจะเปลี่ยนขึ้นมา

มันไม่ได้ประชุมโดยความร่วมมือของผู้พักอาศัยทั้งหมด
คนที่อยู่ก็เป็นบริษัทนอมินีของบริษัทพัฒนา
ก็เอาคำว่ากองทุนมาตั้ง
เรียกเก็บจากผู้ที่อยู่อาศัย
มันเป็นหน้าที่ของผู้อยู่อาศัยเหรอคะ?
ใช่ครับทีนี้เป็นหน้าที่เพราะว่ามีการประชุมไง

ซึ่งปีหนึ่งการประชุมครั้งหนึ่งแต่ว่าพวกคนที่พักอาศัยไม่ได้ไป
คอนโดโดยทางนิติบุคคลก็ถือโอกาส

เรียกเก็บคุณ สามหมื่น บาท
ดังนั้นยังไม่พอ ยัง ไม่จอเพราะว่าถ้ามันมีแค่นี้ ยังอีกเหรอ คะ
ก็จะไม่เป็นไรปรากฏว่าต่อมาก็มีกองทุนอีกครับ
กองทุนหนึ่งกองทุนลิฟต์ครับ

กองทุนลิฟต์ฮะก็ลิฟต์มันพัง
เดี๋ยวคือเราเราซื้อคอนโดเราก็ซื้อห้องเราซื้อขาย
ถูกต้อง แล้วเรายังต้องมารับผิดชอบ
ตรงนี้ไม่ใช่เป็นส่วนของบำรุงบำรุงอะไร
คุณมิ้นต้องเข้าใจว่าคุณซื้อคอนโดเนี่ยคุณเป็นแค่ผู้เป็นเจ้าของร่วม
เป็นเจ้าของร่วมหมายความว่าคุณไม่ใช่เป็นเจ้าของทั้งหมด
เมื่อคุณเป็นเจ้าของร่วมเนี่ยสิ่งต่างที่อยู่ในส่วนกลาง
ไม่ว่าปั๊มน้ำ ไม่ว่าลิฟต์ ส่วนต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนกลาง
ซึ่งถ้าเกิดเสียขึ้นมาคุณต้องมีความรับผิดชอบในการจ่ายร่วม
คือต้องร่วมชำระทุกอย่างที่
ปัญหาก็คือสคบเนี่ยหรือคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
น่าจะเข้าใจว่าในคอนโดต่างเหล่านี้เนี่ย
มีเงินกองทุนซึ่งเรียกเก็บเอาตอนต้น
ซึ่งกองทุนต่างเหล่านี้สามารถบริหารได้อย่างน้อยเป็นสิบสิบปี
แต่เงินต่างเหล่านี้ถูกโกง
พนักงานที่เป็นนิติบุคคลต่างเหล่านั้นก็อาจจะไม่มีใครดูแลเลยนะ
บางทีก็จ่ายมาแล้วก็เอาหนี้สองหมื่นก็เขียนเป็นสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ
ซึ่งมีเกิดขึ้นเยอะนะครับดังนั้นจึงยังมีกองทุนเกิดขึ้นมาอีก
เป็นกองทุนลิฟต์กองทุนลิฟต์ในกรณีเห็นว่าลิฟต์เสียหายหลัง
หลังนี่มีกองทุนอีกอันหนึ่งฮะ ยังอีกเหรอคะ?
พูดไปแล้วจะหัวเราะฮะกองทุนไม้กระดก
คุณอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าคนร้องเรียนมาจริง
สนามเด็กเล่นน่ะเหรอคะ แถวแถวไม่ใช่ไม้กระดกที่เป็นที่จอดรถ
เห็นไหมเวลาคุณขับไปไม้กระดกขึ้นไม้กระดกลงเนี่ยไอ้นี่มัน
ตายแล้วจริงเหรอ ตรงนี้แหละครับที่เป็นระบบไม้
กองทุนไม้กระดกซึ่งเป็นระบบจอดรถนะครับที่คุณต้องใช้บัตรไปแตะ
แล้วไม้มันถึงจะ ขึ้น ไอ้นี่มันพัง ยก ขึ้น
พอมันพังเสร็จจะต้องซื้อใหม่ก็ต้องเป็นแสนฮะ

ถูกต้องอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าระบบมันไม่คงทนถาวร
แล้วกองทุนแรกที่จ่ายไปช่วยอะไรไม่ได้เลย
นี่คือปัญหาครับเพราะว่าคอนโดต่างเหล่านี้เนี่ย
คุณมิ้นรู้ไหมครับว่ามีคอนโดมากมายขนาดไหนในกรุงเทพในขณะนี้

หมื่นแล้วล่ะครับคอนโดต่างนั้นแพร่ตัวขยายอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าไม่มีสมาคมที่ควบคุมนิติบุคคลต่างเหล่านี้
คือเราเนี่ยเป็นคนซื้อเป็นเจ้าของร่วมถูกไหมครับ
เช้าเรามาเย็นเย็นเรามาเช้าเราออกเย็นเรามาเช้าเราออก

ทางนิติบุคคลแต่ละคอนโดคอนโดเนี่ยที่ท่านผู้ชมไปซื้อนะ
ให้ลูกหลานที่เรียนหนังสือก็ดีนะครับ
ต้องจ่ายโดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ
จ่ายอันแรกที่โดนก่อนเลยนะเวลาที่โอนคอนโดเนี่ย
ค่าส่วนกลาง ซึ่งค่าส่วนกลางตัวนี้เป็นค่าขนขยะ อืม
ถูกไหมครับค่าไฟส่วนกลางทางเดินนะครับ
ค่าดูแลความสะอาดค่ายามรักษาความปลอดภัยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอท่านจะต้องจ่ายค่ากองทุนส่วนกลาง
กองทุนตัวนี้คือที่เรียกว่ากองทุนแรกเริ่มนะครับ
ซึ่งต้องเสียเอาแล้วแต่คอนโดใหญ่คอนโดเล็ก
เมื่ออยู่ต่อมาสามสี่ปีเขาอยากจะปรับปรุงนะฮะ
กองทุนลิฟต์กองทุนไม้กระดกกองทุนอะไร
ซึ่งผมมีหลักฐานที่ผู้ชมที่อยู่คอนโดร้องเรียนมา
เอาบินใบเสร็จเวลาที่ส่งมาเก็บเนี่ย
แต่ละเดือนเขาก็แจ้งลงไปโดยที่คุณไม่มีหน้าไม่มีแม้แต่อำนาจ
ในการต่อลองพูดอะไรเพราะว่าเขาถือว่า
ผ่านการประชุมของนิติบุคคลมา
คุณมินครับคนที่อยู่อาศัยคอนโดในขณะนี้ถูกเอาเปรียบ

บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ต่างเหล่านั้น
ทำตัวเป็นเหมือนกับยิปซี
ยิปซีก็คือกลุ่มชนเล่ร่อน อ๋อย้ายไป
ขายเสร็จก็ย้ายไปเลย ขายเสร็จก็หนีไปทำที่ใหม่
โฆษณาที่ใหม่สวยหรูพอทำเสร็จมีคนเข้ามาอยู่

โดยที่ไม่ได้ดูแลในสถานที่ต่างซึ่งขายไปแล้ว
โห สถานที่ที่เคยสวยหรูตรงล็อบบี้สวยๆก็ไม่มีคนดูแล
นะครับยามแต่ก่อนตอนซื้อใหม่มีห้าคนสิบคน

ลักษณะอย่างนี้มีการร้องเรียนมาให้ผมมากมาย
พูดกันไม่จบไม่สิ้นเดี๋ยวขอโอกาสหน้าต้องมาพูดกันต่อครับ
เรื่องคอนโดนี้เราก็พูดกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วเหมือนกันนะคะ

วิถีชีวิตที่เร่งรีบการเดินทางที่สะดวกสบาย
คนก็เลือกมองว่าคอนโดน่าจะเป็นทางออกที่ดี
แต่พอฟังแบบนี้แล้วไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มนะคุณผู้ชมกับการซื้อคอนโด
เหมือนเขาจะเรียกเอาเงินอะไรจากเราเมื่อไหร่ก็ต้องยอมจ่าย
เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนกลางจะมาอิดออดก็ไม่ได้
เราก็ต้องอยู่ก็ต้องการความปลอดภัยต้องการดูแล
เดี๋ยวรอให้เวลาคุณชุวิตได้ไปย่อยข้อมูลก่อน
เดี๋ยวเรามาตีแสกหน้าเรื่องคอนโดกันแบบจริงจังอีกสักครั้ง
เพราะว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตคนเมืองที่ทุกคนต้องเกี่ยวข้อง